โชว์ขับกลางลั่นด่ากราดเลย

ถ้าใครจำพฤติกรรมไม่ได้
เดี๋ยวดูข่าวนี้อาจจะร้องอ๋อ

เปิดประตูแล้ว

คุณป้าในตำนาน

ถ้าบีบแกมันมันจะด่าเราเปล่าวะ

ปัดขวาสุดเลยคุณป้าในตำนานกู

สมมุติเป็นด้านนี้ก็เปิดมาด่าไม่ได้เปิดอะไร เออเปิดมาด่า เออ

ป้าบรีโอฟ้าในตำนานครับ
ปาดตัดหน้าบ้างรถคันอื่นก็โอ้โหทำหมดนะ
เข้าเลนกลางกระทันหันแล้วก็ปาดไปขวาสุด

คันหลังเขาก็แตะเบรกหัวทิ้มกันหมดเลยครับ
เท่านั้นยังไม่พอนะยังเปิดประตูชะโงกนะ
โงกหน้ามาตะโกนด่าคนอื่นที่ขับแซงเธอด้วย

เหตุการณ์เริ่มต้นจากถนนหน้าหมู่บ้านบัวทองเคหะ

จนข้ามสะพานข้ามถนนกาญจนาพิเศษ
มุ่งหน้าถนนราชพฤกษ์จังหวัดนนทบุรีครับ
พฤติกรรมของท่านก็คือนะฮะแม่

เขาเคยมีพฤติกรรมโด่งดังในโลกออนไลน์มาก่อน

คุณผู้ชมดูพฤติกรรมเก่านะฮะ

ขับรถแล้วกดแต่ตลอดทางเลยเปิดกระจกด่าคนอื่น
ขับปาดแซงซ้ายแซงขวาเบรกกระทันหันนะครับ
พฤติกรรมเดิมทั้งนั้นแล้วเคยไปชนท้าย
รถของแม่ลูกจนได้รับบาดเจ็บมาแล้ว
นี่แหละฮะอันนี้เป็นแฟ้มภาพ
แฟ้มภาพคืออะไรคือภาพข่าวเก่า
ที่เราเอาให้คุณผู้ชมได้ดูเรื่องราวในอดีตของเธอ
นางสุนทรีคลังดิตอายุสามสิบห้าปี
ซึ่งเป็นคนถ่ายคลิป ล่าสุดบอกว่า
เนี่ย คลิปนี้นะเธอเพิ่งเคยเจอเหตุการณ์แบบนี้เป็นครั้งแรก
เพราะว่าก่อนหน้านี้เคยเห็นแต่ในโซเชียลมีเดีย

รู้ซึ้งถึงพฤติกรรมของแม่คนที่เขาขนานนามว่า
เป็นป้าบรีโอสีฟ้าในตำนาน
ทุกวันนี้คุณป้ายังมีพฤติกรรมบนถนนแบบนี้

ใครขับขวางหน้าด่าเช็ดหมดนะครับ
เธอเล่าต่อบอกว่าป้าบริโอในตำนานอยู่หมู่บ้านเดียวกับเธอ
ซึ่งสังเกตเห็นเวลาไม่ได้ขับรถนะ
คุณผู้ชมรายงานข่าวบอกว่า

แต่ถ้าอยู่หลังพวงมาลัยทำไมไม่รู้เออ หัวร้อนขึ้นมา

ป้าเนี่ยจะเป็นคนขับรถออกไปส่งลูกชายที่ทำงานทุกวัน
ก็เลยทำให้มีคนเห็นพฤติกรรมของท่าน

โอ้โหแถวบางบัวทองฮะบางกรวยไซน้อยครับ

กลับมาให้เห็นอีกแล้ว